กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปอุทาหรณ์นักดื่มค่ะ
คือไอ้เหล้าชนิดนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันเรียกยังไงนะคะ
แต่ที่แน่รู้ว่าวิธีการทำคือต้องจุดไฟเข้าไปในแก้ว
แล้วเทเหล้าเข้าไปแล้วมีไฟพวยพุ่งขึ้นมา
ใครรู้ว่ามันเรียกอะไรช่วยชี้แนะค่าน้อยด้วย
ไม่ทราบจริงนะคะแต่ที่มันเป็นประเด็นเพราะ
มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะไปเที่ยวสถานบันเทิง
แล้วพาเดนเทอร์บาร์เทนเนอร์มีการชงเหล้าให้ดื่ม ค่ะ
คือปกติเนี่ยเห็นบอกว่าเหล้าชนิดนี้มันต้องใช้หลอดดูดเนี่ย
ดูดขณะที่ไฟมันกำลังลุกอยู่ในแก้ว

แต่บาร์เทนเนอร์บอกว่าไม่ต้องใช้หลอด

มันมาที่หน้าและมาที่ผมและมาที่คอ

เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนค่ะ
ค่ะ กระดกนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูด ยกเลยยกเลยไม่ร้อนเหรอไม่ร้อน
ยกอึ๊บอึ๊บเลย

พร้อมพร้อมพร้อม
ดิฉันไม่รู้จักจริงดิฉันไม่แน่ใจจริงว่า

หรือว่าเขาต้องใช้หลอดดูดไม่แน่ใจนะคะ

เพราะว่าไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
ดูเหมือนว่าเจ้าของร้านผู้จัดการร้าน
บ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับผิดชอบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลก

สั่งเหล้าอันนี้เหล้าจุดไฟเนี่ยมาดื่มตามปกติแล้ว
ว่ากันว่าเครื่องดื่มแบบนี้จะต้องใช้หลอดดูด
แต่ทางบาร์เทนเดอร์บอกว่ายกเลยยกเลย
ยกสดเลยไม่ต้องใช้หลอดดูด
เธอก็เลยเอาล่ะคนแรกเลย

คนแรกเลยค่ะยกสดเท่านั้นแหละค่ะ
ไฟลุกลามทั่วหน้าทั่วคอเธอเลยนะคะ

แล้วหมอบอกว่าไอ้ลักษณะการเสียโฉมแบบนี้นะ
แผลมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
ทำได้อย่างเดียวคือต้องทำศัลยกรรม
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำศัลยกรรมแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
นี่คือร่องรอยที่เกิดขึ้น
บอกว่าเมื่อวานนี้ไปตกลงกับทางร้าน
ผู้จัดการร้านเหล้าต่อหน้าตำรวจ

ทำนองว่าก็คุณนั่นแหละเป็นฝ่ายผิด

ทางร้านท้าให้เธอไปแจ้งความดำเนินคดี

นั่นแปลว่าทางร้านจะไม่รับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นใช่ไหม
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เพื่อต้องการที่จะร้องขอความเป็นธรรมกับชาวเน็ต

ร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้เห็นภาพนี้

ฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยกับเธอฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยกับเธอ

อืมแต่ว่าว่ามองอีกมุมนึงบาร์เทนเดอร์บอกทำไมล่ะ
ว่าให้ยกดื่มเราก็ไม่รู้ว่าวิธีการดื่มมันเป็นยังไง
เอาจริงด้วยความสัดจริงไม่เคยเห็นไอ้ลักษณะแบบนี้
น่าสงสารนะคะแผลมันจะอยู่ไปอีกนานนะคะ